ข่าวแรกบอกเลยนะคะมีงานบุญที่ไหนเจอกับอายมนแคน
แก่นคูณที่นั่นแน่นอนนะคะโดยเฉพาะล่าสุดนะคะ
ไปที่วัดป่าวังน้ำทิพย์จังหวัดยโสธรบ้านเกิดเพิ่นเนี่ยแหละค่ะ
นะคะล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปร่วมงานทำบุญทอดกระถิ่นกับทางวัดค่ะ
ต้องบอกเลยปีนี้นะคะโอ้โหเป็นเจ้าภาพเองเลยจัดที่วัดทั้งที
บ้านเกิดทั้งทีมันก็ต้องคึกคักแบบนี้เลยนี่ตามภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
นะคะ เพราะว่าไอ้มนแคนนั่นเพิ่นบอกว่ามีความผูกพันกับวัดแห่งนี้มากนะคะ
ก็คืออยู่มาตั้งแต่เด็กนี่แหละค่ะจึงให้ความสำคัญกับกิจกรรมงานบุญ
ทุกอย่างของทางวัดเลยนะคะซึ่งปีนี้มีคนใจบุญขอเป็นเจ้าภาพเยอะมากนะคะ
พี่มนต์แคนก็เลยขอเป็นเจ้าภาพร่วมแทนเลยละกันค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศนอกจากจะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญแล้วนะคะ
ยังมีความสนุกเกิดขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าพี่มนต์แคนนะคะจับไมค์ร้องเพลงมอบความสุขให้กับชาวบ้านตามภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
ฟ้อนลำกันอย่างม่วนจอยตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ส่วนยอดกระถิ่นค่ะ ฟังให้ดีค่ะ ยอดกระถินปีนี้ของอ้ายมนแคนก็คือ แปดแสนสามพันหนึ่งร้อยสาม บาท
นี่แต่ถ้าบอกเป็นตัวเลขแบบหกตัวแบบนี้มันจะปังนะคะ ยอดทั้งหมดก็คือ แปดศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม เราสามคนก็จดหนึ่งศูนย์สามเอ้ยไม่ใช่เราสามคนนะคะ ค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่มนต์แคนด้วยนะคะ อ๋อแต่ว่าใดๆเลขสวยนะ แปดศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม สาธุค่ะใช่ นี่ปังไม่ไหวเลยนะ
ข่าวแรกก็มีตัวเลขมาให้เราจดแล้วไปจดเลขกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับพระเอกหมอลำสุดหล่อของเราน้องวัดศิวดลจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่นะคะไปทำบุญค่ะแต่ก่อนที่จะไปทำบุญเนี่ยป๊ะกับพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ทำยังไงดีล่ะคะเจอจังเจอจ่ะแบบนี้ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่กันก่อนเลย
ว่าแต่งานนี้น้องวัดได้เลขอะไรบ้างมาดูกันค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องวัดเนี่ยเขาตั้งใจจะไปทำบุญ
แต่ปรากฏว่าถึงวัดปุ๊บเจอพ่อค้าแม่ค้ากางแผงขายลอตเตอรี่
ก็เลยตะโกนเรียกแม่แม่ซื้อลอตเตอรี่หน่อย
พร้อมกับเล่าความฝันให้แม่ค้าฟัง
คืออย่างนี้หนุ่มวัดเนี่ยเขาฝันเห็นงูจงอางสองตัว
โบราณเขาเล่าขานกันมาว่าเห็นงูจงอางเนี่ย
น่าจะเป็นเลขเจ็ดหรือเลขเก้า
พอคุยกันเสร็จปุ๊บพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่จากพ่อค้าคนแรกเลย
ได้เลข สอง สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง และอีกใบหนึ่งเห็นไหม

เจออีกคนนึงค่ะคนขายลอตเตอรี่เหมือนกัน
อดใจไม่ไหวขอซื้ออีกหลายใบเลยคุณผู้ชม
เห็นเลขไหมคะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะ ส่องพร้อมกัน
จิ้มแล้วก็เลือกมาหลายใบเลยนี่

หนึ่งก็มีเหมือนกันหนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าและใบสุดท้ายสี่
มีทั้งเจ็ดมีทั้งเก้างูจงอาง

ใช่แล้ว หรือไม่ก็เจ็ดใช่ไหม
เจ้าที่สองผ่านไปรับทรัพย์ไปแล้วนะแม่ค้านะ
ไปกันอีกหนึ่งเจ้าค่ะแม่ค้าอีกหนึ่งคนค่ะ
หนุ่มวัดของเราขอจัดอีกหนึ่งใบคุณผู้ชม

หกสี่สองสองหนึ่งเก้าเนี่ยพี่แจ๊กกะลีน

ในทุกใบที่หนุ่มวัดเลือกเนี่ยมีเลขเก้าอยู่ทั้งนั้นเลย
ปรารถนานะคะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จากตัวเลขของน้องวัดศิวดลไปต่อกันที่
พระเอกลิเกชื่อดังสอนรามน้ำเพชรของเรากันบ้างดีกว่า
ไม่กี่วันก่อนค่ะน้องแบงค์เนี่ย
เดินทางไปที่วัดจุลามณีไปแสดงอยู่ที่นั่นเนาะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยอย่างที่รู้กันดีว่าเป็นวัดที่ดังมาก

ซึ่งการไปในครั้งนี้เนี่ยก็ได้นำตะก้าบุญ
มีกล้วยมีพวงมาลัยมีสับปะรด

ก็ทำการล้วงหายนำโชคจากองค์ท้าเวสุวรรณ
ซึ่งเลขที่ได้ฟังดีนะคุณผู้ชมนะ
หรือจะเป็นสี่หนึ่งเจ็ดก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ
ยังไม่จบนะจากเลขนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มเนี่ยตรงดิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้
แล้วก็คว้าลอตเตอรี่เลขชุดมาหลายเลขเลย

หรือจะเป็นเลขสี่สองสามสี่เจ็ดหนึ่งเห็นไหม
มีทั้งสี่หนึ่งเจ็ดและสี่เจ็ดหนึ่งเลขที่เขาล้วงหายได้เมื่อสักครู่นี้ไง

ใช่ค่ะทั้งเจ็ดงูจงอางบ้างล่ะ
ทั้งเจ็ดจากลูกปิงปองใช่ไหม